พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
มีคนร้ายบุกเดี่ยวใช้ปืนจี้ที่ร้านขายทองกลางเมืองเลยค่ะ
วาดทองคำไปได้เกือบสองกิโลกรัมนะคะรวมมูลค่ากว่าสองล้านบาทเลย
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะคุณผู้ชมจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้
คนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวเข้าไปเลยนะคะชิงทองคำที่ห้างทองไทยยินดีสอง
ย่านศูนย์การค้าพลาซ่ากลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เก็บภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยดูภาพชัดเจนนะคะ
ว่าคนร้ายเดินเข้าไปในร้านชักปืนออกมา
แล้วก็ขู่เจ้าของร้านพนักงานและลูกค้า

กระโดดข้ามตู้โชว์ทองกวาดสร้อยคอทองคำที่อยู่ในตู้ใส่กระเป๋าไปเอาทองไปได้ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมมูลค่า สองล้านสามแสนบาทคนในร้านก็ตกใจนะคะพนักงานของร้าน
คนร้ายเป็นผู้ชายรูปร่างทวมใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัยอำพรางใบหน้า
ใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำแถบขาว
ใส่เสื้อยืดสีดำเสื้อเชิดสีขาวคาดฟ้าทับอีกที
ใช้ปืนพกสั้นเป็นอาวุธค่ะ
หลังก่อเหตุคนร้ายวิ่งออกจากร้านไปขึ้นรถจักรยานยนต์
ไม่รู้ยี่ห้อนะคะก็ขี่หนีไป
ใช้เวลาลงมือไม่ถึงสามนาทีคุณผู้ชม
ตำรวจภูทรหัดใหญ่เร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่ในขณะนี้ค่ะ